วันเกิดเหตุค่ะคนเลี้ยงเขาโทรมา
หาเราบอกว่าลูกเราอยู่ดีเป็นอะไรไม่รู้คออ่อนแล้วก็ ตัวตัวอ่อนไม่มีแรงค่ะ
ชักตั้งแต่ เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเย็นในระหว่างที่ ที่รักษาตาของน้องพบว่ามีเลือดออกที่จอประสาทตาทั้งสอง
ข้างค่ะแล้วก็บอกว่าอาจจะส่งผลให้น้องมองไม่เห็นนะตอนนี้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วค่ะแล้วหลังจากที่ลูกเราอยู่ ไอ ซี ยู เขาไม่เคยมาเยี่ยมจน

จริงคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวนี้มาช่วงสองสามวันมานี้แล้วนะคะ
แต่ว่าวันนี้ที่มีความคืบหน้าคือว่าคุณหมอออกมาบอกแล้วนะคะ
ว่าหลังจากการตรวจอย่างละเอียดพอสันนิษฐานอะไรได้บ้าง
ซึ่งสิ่งที่ถ้าเป็นไปตามที่คุณหมอบอกนะคะ
สิ่งที่เราจะคุยกันในรายการวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กทุกคนเลยนะคะ

ว่าการเขย่าลูกการโยนลูกจับโยนเล่นอะไรแบบนี้นะคะ
มันมีอันตรายอยู่มันมีระยะของเด็กอยู่ว่า
เด็กระยะอายุเท่าไหร่ไม่ควรจะทำ
แล้วถ้าทำจะอันตรายกับเขาอย่างไรบ้าง
ท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถามในรายละเอียด
ซึ่งมันจะไปพ่วงกับตัวคดีค่ะว่าถ้าหมอบอกว่าน่าจะนะคะ
เกิดขึ้นจากการที่เด็กโดนเขย่าเนี่ยนะคะมันเป็นมันเป็นอันตรายกับเด็กได้ถึงขนาดไหน
แก้ไขได้ไหมวันนี้ขออนุญาตคุณแม่แล้วนะคะ
ว่าตอนที่คุยกับคุณหมอบางคำถามอาจจะอาจจะสร้างความไม่สบายใจบ้างนะคะ
แต่ว่าขอเป็นความรู้ก็แล้วกัน
ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ตัวน้องน่ะดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าอาการยังต้องดูอยู่ส่วนว่าในอนาคตน้องจะพัฒนาขึ้น
หรือว่าร่างกายจะสามารถเยียวยาแล้วก็รักษาได้
กลับคืนเหมือนเดิมได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการ

ท่านแรกก็คือคุณแม่ของน้องห้าเดือนนี่แหละ
ตอนเอาไปฝากตอนนั้นประมาณสักสามเดือนได้นะคะ
แล้วก็ทิ้งระยะมาจนกระทั่งตอนนี้น้องห้าเดือน
ก็คือคุณแม่ธิดารัฐพานพ่วงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ
เพราะว่าถ้าดูจากข่าวก็จะเห็นได้ว่าคืออาจจะมองได้ว่าอาจจะเกิดขึ้น
จากความไม่ตั้งใจไหมถ้าเกิดขึ้นจากคนเลี้ยงจริงนะคะ
ถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจไหม
แล้วในทางคดีเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่ามันก็มีข่าวออกมาว่าคนเลี้ยงก็พยายามติดต่อมา
แรกก็คุยกันดีหลังคุณแม่เนี่ยไม่ไม่คุยกับเขาเลยนะคะเดี๋ยว
เราคุยกันเรื่องคดีกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี
ใช้คำว่าขอแสดงความ ยินดีก่อนที่น้องดีขึ้น ที่น้องดีขึ้นแต่แน่นอนเราต้องขอบคุณค่ะเราเราต้องแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
ยังต้องเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ที่ที่เกิดเหตุนี้ขึ้นนะคะเด็กเล็กมาก เล็กมาก
ตอนที่คุณแม่ไปฝากไว้เนี่ยตั้งแต่ตอน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาตามข่าวนะคะ
พฤษภาของปีนี้เนี่ยที่คุณแม่ไปฝากเลี้ยงไว้
วันแรกเลยเนี่ยน้องประมาณสักยังไม่เต็มสามเดือนดี
อีกวันหนึ่งจะครบสามเดือนพอดีใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุที่เราได้รับแจ้งจากเขาเนี่ย
ก็คือต้นสิงหาคมก็อายุประมาณสักห้าเดือนนะคะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนเพราะว่ารายละเอียดมีเยอะเหมือนกัน
เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้กลับบ้านแล้ว
วันนี้เพิ่งกลับวันนี้ค่ะประมาณบ่ายสามค่ะ
ซึ่งคุณพ่อดูอยู่ ตอนนี้ตัวเล็กกลับบ้านแล้วงอแงไหม ใช่
งอแงเนี่ยเป็นลักษณะปกติหรือว่าหรือว่าคุณหมอบอกไหมคะ
ว่าเขาอาจจะร้องไห้โยเยกว่าปกติเพราะว่าอาการเจ็บ ป่วยที่เขาเป็น เหมือนกับเขายังปรับตัวเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า ช่วงตอนแรกที่ที่น้องไม่ได้เป็นอะไรค่ะก็คือน้องนอนกลางวันแล้วก็นอนกลางคืน
แล้วก็ตื่นมาเล่นแป๊บ นึงสักชั่วโมงนึงนะคะก็นอนต่อ อืม
แต่นี่คือกลางวันน้องนอนกลางคืนน้องตื่นค่ะ

เมื่อคืนนี้ก็คือตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ
ยันห้าโมงเช้าค่ะ ถึงจะหลับค่ะ
คุณหมอบอกไหมว่าที่ต้องปรับตัวคือมันโทษนะคะ
มันมาจากอาการที่เขาได้รับกระทบกระเทือนที่สมองหรือมาจากอะไรคะ
ก็มีส่วนเกี่ยวกับพัฒนาการแล้วก็เหมือนเขาต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดค่ะ
ปรับตัวใหม่ทั้งหมดเหรอ จากการสั่งงาน ของสมองเหรอคะ ใช่ค่ะ ก็ ต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องน้องต้องฝึกกลืนใหม่ต้องฝึกชันคอใหม่ฝึกพลิกฝึกหงายฝึกอะไรอย่างเงี้ยใหม่หมดเลยค่ะ
ถ้าอธิบายเนี่ยนะคะคือน้องเนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ยห้าเดือน เท่ากับว่าต้องกลับไปเริ่มต้นเหมือนเป็นเด็กเพิ่งเพิ่งคลอดหรือว่าอายุอายุสักเท่าไหร่คะ
ถ้าดูแล้วน่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนได้ค่ะแต่ว่าคอน้องแบบไม่มีแรงเหมือนเหมือนยิ่งกว่าเด็กแรกเกิดอีกค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอาการที่ต้องเริ่มใหม่มาจากสมอง ใช่ไหมคะส่วนคอเนี่ยเป็นอาการทางกายภาพด้านนอกที่จริงๆแล้วรู้ตั้งแต่ตอนที่พี่เลี้ยงโทรมาบอกแล้ววันแรกใช่ไหมคะใช่ค่ะ ค่ะ

ตัวคุณแม่คุณพ่อหรือว่าคนที่จะมาช่วยกันดูแล

คุณหมอบอกค่ะก็คือต้องกระตุ้นพัฒนาการ

แล้วก็ทำกายภาพให้น้องค่ะ

มันมีผลทั้งทั้งตัวกับทั้งตัวเลยเหรอคะ อ๋อตอนแรก
ตอนแรกคือร่างกายน้องค่ะมีอาการเกร็งเกร็งที่กล้ามเนื้ออะไรประมาณ
ก็เลยจะต้องแบบเหมือนกายภาพกล้ามเนื้อด้วย
แล้วก็คุณหมอเขาก็สอนเกี่ยวกับการการคว่ำ
แล้วก็ชันคอว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเท่ากับว่าเราจะต้องเป็นคนสอนเขาใหม่

ตามปกติทนายเอกมีลูกแล้วเนาะ
ก็จะรู้ว่าคือเด็กเขาก็จะพัฒนาของเขาเองตามวัย
เกิดมาจะจะชันคอพลิกตัวอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่อันนี้สิ่งที่ต้องกลับไปทำใหม่เป็นหน้าที่พ่อกับแม่ต้องทำ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอจะเรียกพบทุกๆหนึ่งเดือนไปเพื่อดูพัฒนาการ
อันนี้ทางกายภาพด้านนอกที่พอจะเห็นหยิบจับได้ง่ายๆนะคะ
ทีนี้ภายในคุณหมอประเมินว่าหลังจากนี้เจอด่านไหนบ้างคะคุณแม่
ก็ที่ที่พบเลือดในสมองอะค่ะ
ก็คือคุณหมอก็บอกว่า เนื่องจากอาการที่น้องชัก ค่อนข้างเยอะมาก
ก็ต้องส่งผลกับสมอง ค่ะ
ก็คืออาจจะทำให้น้องเกิดสมองพิการในอนาคต
หรืออาจจะทำให้สูญเสีย ส่วนที่ที่เขารับรู้แล้วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยสามารถที่จะ ฟื้นตัวหรือใช้ระยะเวลาหรือใช้ยาเข้าช่วยได้ไหมคะคุณแม่
คุณหมอแจ้งว่าคือไม่ไม่ไม่ผ่าน้องค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กเกินไป
แล้วก็ สมองส่วนหน้าของเขายังไม่ปิดค่ะ
ยังสามารถที่จะเหมือน ให้เลือดมันสลายไปได้ค่ะ

ถ้าเอามือทุบไปมันก็โดนแล้ว
คืออันนี้คือยังไม่ผ่าเพราะหนึ่งคือเล็ก
แต่ว่าสองคือเนื่องจากกายภาพเนี่ย
มันยังระบายของมันได้อยู่ ใช่ไหม คะ ในระยะ ใช่ ค่ะ
ในระยะกลางถึงยาวบ้างค่ะคุณแม่คุณหมอประเมินไหมว่าน้องจะน้องจะ ได้รับการเยียวยาขึ้นมาจนจนเป็นอย่างไรได้บ้าง
ในอนาคตค่ะ อ่างั้นงั้นแปลว่าคุณแม่คุณพ่อเหนื่อยนิดนึง
แต่มีหวัง นะคะ ในส่วนของคดีค่ะทนายรณรงค์ค่ะ ค่ะ
คือเอาเบื้องต้นก่อนนะจริงคดีนี้มันไม่ได้มีความซับซ้อนในตัวเองเลยนะคะ
ก็คือแค่พิสูจน์ตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนที่เด็กจะเกิดอาการ
ซึ่งก็คือพี่เลี้ยงแต่ทีนี้ในข่าวเนี่ยก็เราจะเห็นว่าพี่เลี้ยงพูดค่อนข้างน้อย
น้อยมากนะคะวันนี้เราก็ติดต่อนะคะวันนี้เราก็ติดต่อ
แต่ว่าก็ดูเหมือนจะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองคุยแบบที่ควรจะเป็นก็แล้วกันเบื้องต้น
อันนี้นะถ้าสมมุติพี่เลี้ยงยันว่าไม่ได้เกิดจากเขา
มาไปทำอาหารให้เด็กกลับมาแล้วก็เห็นน้องไปเลย

คำถามคือหน้าที่ที่เหลือคือตำรวจกับหมอแล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
อันนี้ก็คือต้องฝากถึงสถานที่เขารับเลี้ยงเด็กทั่วทั้งประเทศเลย

ถ้าเวลามีเรื่องแบบนี้คุณควรจะมีวงจรปิดในตัวบ้าน
ว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรจริง

ทีนี้พอเด็กออกมาไปโรงพยาบาล
ด้วยความเป็นเด็กก็ต้องอาศัยทางกฎหมายนะครับ

ก็ต้องให้หมอตรวจก็ต้องเป็นหมอนิติเวศตรวจ
ปรากฏตรวจแล้วพบว่าสภาพอาการบาดเจ็บเป็นเองไม่ได้
พอทางทางวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นเองไม่ได้
ก็ต้องเอาหลักฐานทางคุณหมอไปให้กับตำรวจ
ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับหมอเด็กตรวจได้เท่านั้นนะ
หมอผู้ใหญ่ตรวจไม่ได้คือหมอเด็กก็จะเป็นหมอเฉพาะทางอีก
ในเมืองไทยมีไม่กี่คนด้วยมีไม่เยอะ
เพราะงั้นเป็นหมอเฉพาะทางแล้วก็เอามาให้ตำรวจดู
พอตำรวจเห็นว่าเด็กมีอาการบาดเจ็บจากการถูกทำร้าย
จะด้วยเหตุผลว่าถูกเขย่าหรือวิธีการอื่นก็แล้วแต่
ตำรวจก็ต้องสอบสวนซิว่าเด็กในขณะเวลานั้นอยู่ในความดูแลของใคร
เมื่อตัวเด็กอยู่ในความดูแลของทางพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงก็ต้องอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าพี่เลี้ยงบอกว่าเด็กเป็นเอง แต่ทำไมผลทางวิทยาศาสตร์มันขัดแย้งกัน
หลายคดีครับไม่ใช่เฉพาะคดีเด็กคดีผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยหมอไปตรวจอย่างหนึ่ง
ผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายมาให้การอีกอย่างหนึ่ง
กระบวนการพิสูจน์เนี่ยก็จะเชื่อผลทางการแพทย์

เพราะผลมันเป็นวิทยาศาสตร์มันตรวจกี่รอบก็เป็นเหมือนเดิม
ขอนิดเดียวตรงที่บอกว่าในจังหวะที่เด็กเป็นเนี่ยนะคะอยู่กับใคร

คนที่รับผิดชอบคือคนที่เด็กอยู่ในความรับผิดชอบในเวลานั้น
กับสองคนที่รับผิดชอบคือคนที่กระทำต่อเด็กถ้ามีคนกระทำต่อเด็กจริง

ว่าคนทำกับคนรับผิดชอบในขณะที่เด็กอยู่ในความคุ้มครอง
คนที่ดูแลเด็กก็ต้องอธิบายกับตำรวจสิ
ว่ามีคนอื่นนอกเหนือจากตัวเขาอีกไหมที่เข้ามาดูแลเด็ก
ถ้ามันไม่มีใครเลยมีแต่เขาคนเดียว

ตำรวจก็สามารถจะแจ้งข้อเก่าหาได้

คือถ้าเป็นลักษณะเด็กถูกกระทำ
เป็นหน้าที่ที่ต้องชี้แจงโดยพี่เลี้ยง

ใช่ครับคือในมุมหนึ่งนะครับ
ถึงแม้ว่าหลักฐานอย่างอื่นจะมีไม่ชัดเจนนะครับ
เอาแค่ว่าสมมุติว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนว่า
ว่าเด็กถูกกระทำ ว่าเด็กถูกกระทำจากเขานะ ค่ะค่ะ อ่า
เขาเนี่ยรับฝากตัวเด็กรับฝากเด็กไว้
เด็กเล็กเด็กน้อยเอาไว้ในความดูแล
แล้วก็ได้เงินได้เงินทองได้ผลกำไรจากการทำงานของเขา
ถ้าเด็กที่รับฝากไว้เนี่ย
เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นหรือเจ็บป่วยซึ่งไม่ใช่เหตุสุดวิสัย
ทางสถานรับเลี้ยงต้องรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อันนี้คือหาคนกระทำส่วนหนึ่ง
แต่มันจะถูกผนวกเข้าไปกับความรับผิดชอบของคนที่เด็กอยู่ในความคุ้มครอง
ถูกต้องครับเมื่อคุณมีหน้าที่รับเลี้ยงต้องดูแลมากกว่าปกติด้วย
เกี่ยวกับว่าสถานที่รับเลี้ยงเนี่ยจดทะเบียนอย่างถูกต้องเป็นที่เลี้ยงเด็ก

อันนี้แยกกันเลยครับจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเนี่ยเป็นข้อหาอีกข้อหาหนึ่ง
ของเกี่ยวกับเรื่องสถานรับเลี้ยงเด็กพรบคุ้มครองเด็ก
แต่ในกรณีที่คุณรับฝากเด็กไว้เลี้ยงดูเนี่ย
มันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบ

คุณแม่ค่ะถ้าเล่าย้อนกลับไปในรายละเอียดเนี่ยนะคะ
ที่นี้ที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ย
คือเปิดอย่างเป็นทางการแบบเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กอย่างนี้ไหมคะ

เป็นบ้านคน ใช่ไหมคะคือถ้าตามข่าวเนี่ยคนที่รับเลี้ยงเนี่ยเอ่อ ใช่ค่ะ
ในนี้เรียกว่าคุณยายนะคะอายุหกสิบเศษนะมั้ย
ก็คืออยู่บ้านเลี้ยงเด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบบเปิดแบบติดป้งติดป้ายไม่ใช่

คุณแม่บ้านคุณแม่กับบ้านที่เลี้ยงเด็กเนี่ยอยู่ไกลกันแค่ไหนคะ

คุณแม่ทำไมถึงพาน้องไปที่บ้านนี้ให้เขาเลี้ยงคะ
เพราะว่าเราสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคนเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีพี่ที่รู้จักแล้วก็อาจารย์ที่น่าเชื่อถือค่ะ
เขาไปฝากลูกที่นี่ค่ะ
แล้วเขาก็บอกให้ให้คำ เหมือนให้ข้อมูลว่าน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะ

คือเนี่ยเคยให้เลี้ยงคนนั้นมาเคยเลี้ยงคนนี้มาเนี่ยโอเค
ก็คือเลี้ยงเด็กตั้งแต่สองเดือนนะคะมีสองเดือนจนถึงโตเลย
คือเราถามจากคนที่เราไว้ใจ แล้วประสบการณ์ที่เขามีนะมันดีจริง ใช่ค่ะ

วันแรกที่เอาเข้าไปน้องประมาณสักเกือบจะสามเดือนเต็มเนี่ยนะคะ

จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่ถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
จะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้เลยว่าเด็กอายุเท่าไหร่เท่าไหร่รับฝากได้

และถ้ารับฝากไว้จะต้องมีพี่เลี้ยงดูแลกี่คน
อันนี้คือตามกฎหมายที่ถูกต้องนะแต่ถ้าเกิดเปิดเถื่อนเนี่ย
ก็ไม่ได้มีกฎหมายเข้าไปกำกับดูแลเขาก็เลี้ยงแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ใช้คำแรงอย่าเพิ่งเถื่อนสิแหมบางทีมันก็แบบเราไว้ใจเนาะ
เขาก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงอย่างเป็นทางการดำเนินกิจการขนาดนั้นหรือเปล่าทนาย
คือถ้าเขารับฝากแค่ตัวลูกของเขาแค่คนเดียว
ยังพอฟังได้ว่าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
แต่ถ้ามีเด็กคนที่สองคนที่สามโผล่ขึ้นมาเนี่ย
มันไม่น่าใช่เรื่องแค่ว่ารับฝากคนเดียวแล้วนะ
คุณแม่มีเด็กกี่คนคะตอนที่น้องเข้าไปอยู่
ช่วงแรกค่ะมีประมาณที่เห็นประมาณสี่คนค่ะ

มีเด็กรุ่นมีลูกหนูเล็กสุดค่ะ
แล้วก็มีเด็กน่าจะประมาณขวบนึง
แล้วก็เด็กห้าหกขวบประมาณนี้ค่ะ
อีกสองสามคนค่ะ อืมมีมีลูกหลานของคนเลี้ยงบ้างไหมคะ แต่ว่า
มีหนึ่งคนค่ะเป็นเป็นคนหนึ่งขวบหรือคนห้าหกขวบอ่า
ห้าหกขวบค่ะ เป็นหลานค่ะ อ่าเป็นเป็นเป็นหลานเนอะ อ่า
เป็นหลานของเขาคนหนึ่งนะคะทีนี้ตอนที่น้องเข้าไปเนี่ย
น้องคือเด็กที่เล็กที่สุด ขึ้น มาอีกหน่อยคือขวบนึงนะคะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อมีคนที่ เอาเท่าที่คุณแม่ทราบว่าถ้าตอนที่เราไม่ได้อยู่เนี่ย
มีคนช่วย ช่วยพี่เลี้ยงคนนี้กี่คนคะ
เราเราเราไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็คือ

เคยเคยแบบว่ามีให้น้องอะค่ะเข้าไปดูวันที่เราไม่อยู่
น้องที่มหาลัยค่ะก็คือมีเหมือนมี ลูกสะใภ้หรือลูกสาวช่วยดูอยู่ค่ะ อ่า
คือถ้านับก็คือนับคุณยายท่านนี้นะคะแล้วก็บวกอีกหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกสะพ้ายหรือลูกสาวใช่ไหมคะ
ซึ่งตอนที่คุณแม่เอาไปฝากเนี่ยคุยกันเยอะไหมคะว่า
แบ่งเลี้ยงยังไงคะมีใครมาช่วยเลี้ยงไหม
แล้วเด็กโตกับเด็กเล็กนี่เลี้ยงด้วยกันหรือเปล่า
เดี๋ยวบางทีแบบกำลังสนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ

ไม่ได้คุยรายละเอียดส่วนนี้เลยค่ะ
เท่าที่เท่าที่คุณแม่คุยตอนนั้นก่อนจะเอาลูกไปให้เนี่ยนะคะ
อะไรทำให้คุณแม่มั่นใจนอกเหนือจากคำยืนยันจากท่านอื่นที่เคยใช้บริการ
ไปดูสถานที่มาค่ะสถานที่ก็คือโปร่งโล่งเหมาะกับการเลี้ยงเด็กค่ะ
แล้วก็พื้นที่ดูไม่อันตรายกับเด็กค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะกลับมาคุยในรายละเอียดอีกครั้ง
แต่ว่าถ้าเอาตามข่าวคือไม่ได้ลงละเอียดเรื่องนี้นะคะ

วันนี้ที่คืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการคุยกับคุณหมอ
แต่ถ้าไล่เรียงสั้นให้คุณผู้ชมได้ทวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือว่าคุณแม่พาน้องไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็คุณแม่ก็ไปให้น้องค้างคืนวันที่หนึ่งสิงหา

วันที่สามสิงหาคมคือวันที่ได้รับโทรศัพท์

ทีนี้ก็เลยคุยกันจนกระทั่งส่งโรงพยาบาลแรกก็
จันทบุรีนั่นแหละนะคะส่งโรงพยาบาลแรก ส่งในวันที่สามเลยใช่ไหมคะ
แต่ในช่วงจังหวะวันที่ห้าที่หกเนี่ยช่วงรอยต่อของสองวันนี้
ชักเกร็งอยู่หลายครั้งที่คุณแม่บอกว่าอันนี้มีผลต่อเขา ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ที่ห้าค่ะ อืม ยี่สิบกว่าครั้งตามข่าว ใช่ค่ะ
ชักแล้วก็ฉีดยาชักแล้วก็ฉีดยา
ทีนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็มีความกระจ่างมากขึ้นหลังจากที่คุณหมอแถลงข่าวนะคะ

อาการของเด็กหรือแม้กระทั่งเป็นความรู้
สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ท่านอื่นด้วยนะคะ
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทราบเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราคุยในส่วนของอาการลักษณะแบบนี้นะคะ
คือทั้งเป็นความรู้ด้วยแต่ว่าก็เกี่ยวกับคดีด้วย

พอสันนิษฐานคาดการณ์ได้หรือเปล่าว่าจะมีใครเกี่ยวข้องนะคะ
เราจะคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ
นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ ค่ะ ไม่ได้พบกันนานเลยคุณหมอสบายดีนะคะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ สบายดีครับ คุณจอมขวัญสบายดีนะฮะ คุณหมอคะ ได้อยู่ค่ะ ตามอัตภาพลูกจ้างค่ะคุณหมอ
คุณหมอจากกรณีที่คุณหมอแถลงข่าวออกมา
มันน่าสนใจในตัวมันเองอยู่แล้วสำหรับอาการลักษณะแบบนี้นะคะ
แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่บางส่วนก็คงจะทราบแล้วล่ะ
แต่ทีนี้เอาในส่วนที่มันผูกกับตัวคดีก่อนนะคะ

ถ้า ถ้า พี่เลี้ยงปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรเด็ก
คือไปทำอาหารแล้วหันกลับมาแล้วเด็กมีอาการ

คำถามคือว่าตัวอาการของเด็กเองเนี่ย

ว่าแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองและต้องมีคนกระทำเท่านั้น
เพียงแต่จะเป็นใครเท่านั้นแหละมันสามารถยืนยันได้ไหมคะ
ค่อนข้างจะยืนยันได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจากการที่เราตรวจตอนที่
น้องเขาเข้ามาเนี่ย เราก็มีการตรวจทาง
ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ทั้งในเยื่อหุ้มสมอง แล้วก็ตรงผิวของสมอง นะครับ
ทั้งสองข้าง แล้วก็ จากปัจจัยตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นปัจจัยภายในได้
ภายในได้เช่น เด็กอาจจะมีภาวะ เลือดออกง่าย
เลือดออกง่ายก็คือหมายถึงว่าปกติเลือดเราเนี่ย ระบบเลือดเรามันจะมีระบบที่
เพื่อไม่ให้เลือดแข็งเกินไป แล้วก็ไม่ให้เหลวจนเกินไป ค่ะ
ใช่ไหมครับมันจะมีระบบ balance ของมันอยู่
นี่ถ้าระบบภาวะสมดุลตัวหนึ่งมันเสียแล้วเกิดทำให้เลือดจางง่าย
พอเลือดที่มันมันมันออกง่ายฮะออกง่ายเพราะฉะนั้นเวลามันมีเช่นบางคนจะสังเกตดูว่า
กระแทกเล็กเลือดออกง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ

เราก็อยากจะรู้ว่าปัจจัยภายใน

ที่การแข็งตัวของเลือดออกง่าย

ทีนี้เราถามว่าที่เลือดมันออกจากอะไร

เพราะว่าเนื่องจากว่าในช่องกระโหลกของคนเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับผนังที่มันปิดแน่น
แล้วอวัยวะที่อยู่ภายในสมอง ที่อยู่ภายในกะโหลกศีรษะเนี่ยก็คือสมอง
เราก็เคยเห็นเนื้อสมองใช่ไหมมันก็จะยุ่ย นิ่มๆแล้วทีนี้ใน ค่ะ
มีเลือดที่มาเลี้ยงเยอะมากนะครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีลักษณะของการสั่นสะเทือน
แล้วมันทำให้เกิดอย่างเช่น

ไหวเร็วๆอาจจะเป็นเช่น โยกโยกซ้ายโยกขวาเร็ว

คนจับเด็กโยนขึ้นไปแล้วก็รับทันที ใช่
ใช่ค่ะ หรือเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาด้วยความมันแค่วอะ ครับ

มันสะเทือนอย่างรุนแรงตรงนี้ในหัวเพราะว่า
พอไปทางซ้ายนี่สมมติไปทางซ้ายทีปุ๊บตัวกระโหลกมันหยุด

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกิดเราก็สันนิษฐานว่า

ภาวะที่ เหมือนกับในต่างประเทศที่บัญญัติเป็นศัพท์เลยที่ไม่เกิดโดยทั่วไปนี่ก็คือ
ที่มันจะทำให้เกิดลักษณะเลือดออกตรงนี้อย่างนี้ได้
เพราะฉะนั้นตรงตรงจุดนี้

เรียกว่าเราเราหาสาเหตุอื่นที่

อันนี้ต่อมาเราก็พบว่าเด็กมีอาการเกี่ยวกับ
การเหม่อลอยอะไรบางอย่างไม่ค่อยสบตา
พอไม่ก็สบตาปุ๊บเราก็รอจนกระทั่ง
โดยการส่องจอประสาทตา

ว่าสาเหตุที่มันจะเกิดทำให้เกิดอย่างนี้ได้เนี่ย
มันจะมีปัจจัยภายในหรืออะไรไหมซึ่งก็สิ่งที่เขาพบ
ก็คือว่าน้อยมากจนกระทั่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากนี้แหละ
ลักษณะแบบเดียวกันสั่นสะเทือนแบบนี้เหมือนกัน

มั่นใจว่าน่าจะเกิดจากภาวะอย่างนี้

เราเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนยันอะไรได้มากกว่านี้ว่า
เป็นจากความตั้งใจจากใครอะไรหรือไม่
นั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับเราไม่เราไม่เราไม่สามารถที่จะบอกได้
ว่าจะเป็นจากคนเลี้ยงหรือจะกลายเป็นพ่อแม่หรืออะไรเราบอกไม่ได้

คุณหมอ อีกอันที่สองก็อีกอันหนึ่งนะครับ

ตอนที่เกิดซีสแกนครั้งแรกเนี่ยเราพบว่ามันมีทั้งเลือดเก่าและเลือดใหม่
นะครับก็คือหมายความว่าเลือดเก่าก็คือว่า
เราดูใน ซี ที สแกนเนี่ยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เราพบว่าเลือดที่ออกเนี่ย
มันมีทั้งเลือดเก่าอยู่ซึ่งเลือดเก่าหมายความว่าน่าจะมีการเลือดออกมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ประมาณสักไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน แต่เรานานเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ
ซึ่งเราก็เช็คดูแล้วว่าไอ้การที่เลือดเก่ามันจะหมดไปได้เมื่อไหร่ก็
เราก็บอกว่าเราก็ตอบไม่ได้แต่เรารู้แต่ว่าเลือดที่เห็นเป็นเก่าเนี่ย
มันจะต้องเกิดมาก่อนเคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้เจ็ดวัน
และเราก็เห็นเลือดใหม่ด้วย เลือดใหม่ก็เพิ่งออกในเร็วๆนี้ ซึ่งไม่กี่
ซึ่งน่าจะเกิดจากสาเหตุการสั่นสะเทือนอะไรเนี้ย ในไม่กี่วันที่ในในในระยะใกล้ๆนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีทั้งก่อนเจ็ดวัน
คุณหมอคะลักษณะของเลือดที่พบในในในสมองน้องเนี่ยนะคะมันมัน

คือสามารถบอกตำแหน่งจน สามารถ บอกได้ไหมว่าลักษณะการอ๋อมีฮะ

มันเป็นการเขย่าซ้ายขวาหน้าหลังหรือขึ้นลง
คือมันสามารถบอกได้ขนาดนั้นไหมคะ

เท่าที่เราคุยกันดูตรงนี้ก็ยังก็จะไม่ได้มันอธิบายยากเหมือนกัน

ตัดประเด็นในกรณีว่าถูกกระทบกระแทกจากข้างนอก
ไม่ว่าจะเป็นตกโดนของแข็งกระแทก
หรือหัวไปกระแทกกับของแข็ง

หรือที่ลำตามลำตัวมีกระดูกหักไหม
ไม่มีเลย ไม่มีเลย แล้วตัวกระโหลกศีรษะเองก็ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแตก เพราะฉะนั้นเราเราก็เรา ค่ะ
ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือหนึ่งอาจจะเกิดการเขย่าอย่างแรง
ไหมฮะเหมือนเหมือนอย่างเวลาเราเหมือนเหมือนเวลาเรานั่งรถ นั่งรถนี่ไปนะถ้าเราไม่รู้สติอะไรเป็น

นึกออกไหมเกิดสมมติหัวเราคอเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผนังพิงอยู่ข้างหลัง
มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปทำเลนเฉื่อยได้ ค่ะ
คุณหมอแล้วมันมีอีกสองส่วนนะคะที่จะถามเพิ่ม
คือในกรณีที่น้องคออ่อนตั้งแต่วันแรกที่พี่เลี้ยงเขาโทรบอกคุณแม่เด็ก
คออ่อนนี่เกี่ยวกับการสั่งการของสมองหรือหรือมาจากแรงเขย่าที่มันไปด้วยกันกับหัวคะ

ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่แพทย์เราตรวจเจอเนี่ยมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้มาหลังมาแล้ว
เราก็ไม่ได้ทราบในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นว่า

แล้วในส่วนของจอประสาทตาที่บอกมีเลือดออกเนี่ยคือ

น่าจะมาจากสาเหตุเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่สมอง
หรือว่าเกิดที่สมองแล้วแล้วผลกระทบมาถึงตาคะ
เราคิดว่าเป็นสาเหตุอันเดียวกันแล้วเกิดแล้วเกิดอยู่ในตรงนั้นพร้อมกัน
คือมันไม่ใช่เป็นลักษณะผมพอเข้าใจความหมายคุณคุณจอมขวัญว่า
เลือดมันไหลลงมาสู่ตานะไม่ใช่ อ่า

คุณหมอค่ะตาของเด็กเล็ก

อาการของเด็กเนี่ยก็เราเข้าใจว่าสาเหตุเดิมไม่มีอะไรเด็กเกิดขึ้นแล้ว
ลักษณะการเกิดใหม่ก็ไม่เกิด
พอไม่เกิดปุ๊บเลือดก็ค่อยถูกดูดซึม

แล้วก็สันนิษฐานว่ามาจากการที่

แล้วเลือดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสารเคมีชนิดหนึ่ง
มันก็ไปเกาะอยู่ตรงผิวของเนื้อสมองผิวทั้ง

ทีนี้พอพอมีลักษณะแบบนี้อยู่

แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอาการเด็กพอไม่มี
นอนพักอยู่ในโรงพยาบาลก็นานอยู่พอสมควรนะครับ

ตั้งแต่วันที่สามจนกระทั่งถึงเมื่อวาน

อาการเด็กก็ดีขึ้นดีขึ้น
ก็คือหมายถึงว่าเข้าใจว่าเลือดใหม่ไม่ออกแล้ว
แล้วเลือดเก่าก็ค่อยถูกดูดซึมไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นความดันในสมองก็ลดน้อยลง
ทีนี้จริงหลายคนก็มาถามเหมือนกันว่า

คือปกติถ้าถ้าอยู่ในวงการแพทย์จะเข้าใจกันดีว่า

มันจะแพ็คแน่นหมดครับเพราะมันจะนั่งแน่นหนา
ต้องปกป้องเนื้อเนื้อสมองที่มันนิ่มมาก

เป็นสัญชาติยานหลักธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
เช่นเลือดมันแตก แตกออกมานอกเส้นเลือดก็มันก็จะไปกดอยู่ในพื้นที่จำกัดที่มีอยู่เดิม มันก็จะไปเบียดเนื้อสมอง เนื้อสมองก็ส่วนที่สำคัญก็แล้วแต่ว่าทำหน้าที่อะไร ถ้ามันถูกกดหรือถูกลงไปก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ค่ะเข้าใจ ค่ะ
คือ ที่คุณหมอบอกว่าตัดปัจจัย ภายในออกไปเนี่ยนะคะ
นั่นหมายความว่าถ้านะคะถ้ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า
มาจากพัฒนาการของตัวเด็กเองไหม
หรือมาจากโรค ประจำ ตัวของเด็กเองไหมเราตรวจดูแล้วฮะ
ตรงนี้เรามีการ confirm หลายเรื่อง
Confirm หลายเรื่องก็คือเช่น confirm จาก
การตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กนะครับ
ว่าเนื้อสมองของเด็กเองเนี่ย ก็เข้าได้กับตัวอายุ

ได้คุยกับทางกุมารแพทย์ด้านศัลยศาสตร์ด้านด้านด้านด้าน
ศาสตร์ ก็ได้ตรวจดู หลายใจหลายปัจจัยที่ตรงนี้ดู

กันก็คิดว่าน่าจะเกิดจากภาวะการสั่นสะเทือน
แต่ว่าเราไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเกิดจากใคร
อย่างไรด้วยวิธีการเราเราตอบได้ตอนนี้ในเบื้องต้นแค่นี้แหละครับว่า ว่ามันน่าจะเกิดจากการสั่นสะเทือนไม่ใช่ปัจจัยภายใน ซึ่งอาจจะเกิดได้เช่นอย่างที่เราให้ฟังนะเช่นเช่นเขย่าอย่างแรงๆ ซึ่งอาจจะตั้งใจหรือความรักก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราบอกไม่ได้ เขย่าซ้ายเขย่าขวาขึ้นลงล่างอันนี้เป็นไปได้ ค่ะคุณหมอคะอันนี้ถาม เป็นความอืมค่ะค่ะ อ่า
หรือแม้กระทั่งอย่างเช่น เช่นอาจจะแบบเผลอหลุดแล้วเด็กหล่นลงไป
แล้วก็หัวนี่กระแทกอยู่ตรงพื้นแต่ว่าตรงบางพื้นบังเอิญเนี่ย
อาจจะไม่ใช่เป็นอาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่แข็งอาจจะเป็นเช่นเบาะนุ่ม

แต่มันถูกจุดจังเลยเป็นได้หมดเลยครับ

คุณหมอค่ะการกระเทือนกระชากของเส้นเลือดตรงนั้นได้

คือจริงแล้วถ้าเราไม่ได้พูดถึงเฉพาะคดีที่เป็นข่าวตอนนี้นะคะ

เล่นอุ้ยซุปเปอร์แมนชิงช้าอะไรประมาณนี้นะคะ
คืออันนี้ห้ามห้ามตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึงประมาณกี่เดือนหรือกี่ปีถึงจะถึงจะปลอดภัยคะ

แต่ว่าโดยธรรมชาติก็ผมว่าอย่าไปทำแรงจนเกินไปเลย

อายุเท่าไหร่ก็ไม่เพราะว่าบางทีเด็กเขาเขาตั้งอย่างเช่นอย่างเช่น กล้ามเนื้อคอเขายังไม่
ทำอะไรที่มันแรงจนเกิน ครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะแต่ยิ่งอายุน้อยๆนี่ต้องระมัดระวัง ค่ะ คุณหมอ ค่ะ
เราอาจจะต้องคอยช้อนตรงบริเวณคอบางทีเด็กจะ นึกออกไหมฮะเส้นแขนไปพาดอยู่ตรงคอแล้วเด็กก็จะ หงายลงไปโดย เข้าใจค่ะ
ที่บางทีเขายังตั้งลำตัวอะไรไม่ได้ ค่ะ มันมีการคุยกันถึงเรื่องนี้ด้วยว่าเหมือนกันว่า เอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เด็กจะ
เขาจะทำได้แค่คลานกับพลิกคว่ำเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแรงขนาดจนกระทั่งเกิดภาวะอย่างนี้เนี่ย
เราก็คิดว่าไม่น่าใช่ว่าตัวเด็กเองนะฮะ
เช่นอยู่ดีไปกระแทกเช่นพลิกหรือล้มด้วยตัวเอง
ค่ะค่ะคุณหมอคะ ลักษณะนี้เราก็คิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่าเขาทำได้แค่ นอนอยู่บนที่นอน
แล้วก็กำลังอยู่ในแค่ภาวะคว่ำหงายเท่านั้นเอง
คุณหมอค่ะขออนุญาตนิดเดียวค่ะเดี๋ยวต้องสั้นนิดนึงนะคะ
แต่อันนี้ต้องถามคือคือลักษณะของเลือดที่ออก
จำนวนเลือดที่ออกหรือตำแหน่งที่ออกเนี่ยนะคะ
สามารถบอกได้ไหมว่าแรงกระทำตอนเขย่าเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่ทำหรือเป็นคนที่อาจจะเป็นเด็กทำ
คือสามารถบอกได้ไหมคะจากเลือดที่ออกอะค่ะ

จากภาวะที่ทำให้เลือดออกแบบนี้ได้เนี่ย

ตอนนั้นเราเริ่มต้นจากว่าตัวตัวน้องเอง
น้องเองเนี่ยจะทำให้เกิดด้วยตัวเองได้ไหม

เนื่องจากว่าน้องเขาเอ่อพลิกคว่ำได้แค่พลิกคว่ำค่ะค่ะ

เด็กที่อยู่ในบ้านที่มีการเลี้ยงเนี่ย

ถึงแม้เกิดมันเขี้ยวเล่นกันเอง
เขย่าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะเกิด

ครับก็เลยคิดว่าถ้าเป็นก็

ปัจจัยเรื่องเด็กเล่นกันเองคงจะน้อย

นี่ก็เป็นอื่นแต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้
เขาเจตนาหรือไม่เจตนาบอกไม่ได้เลย เข้าใจ

แล้วก็ด้วยความรักหรือด้วยความเกลียดชัง

สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง

คุณหมอค่ะเดี๋ยวเราคุยในรายการกันต่อในมุมของกฎหมายยังไง
ตอนนี้ขอบคุณมุมทางการแพทย์จากคุณหมอก่อนนะคะ

สวัสดีครับ อืม
คุณผู้ชมคะถ้าคือที่เมื่อสักครู่นี้ถามเพิ่มเข้าไปว่ามา
คือคุณหมอย้ำตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าปัจจัยภายในคือตัดทิ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าประเด็นที่ถามเข้าไปเพิ่มเติมว่า
จะเกี่ยวขึ้นกับพัฒนาการหรือโรคประจำตัวอื่นใดได้ไหม
เพราะมันอาจจะเป็นกรณีที่จะต้องมาพูดกันทางกฎหมาย
ซึ่งคุณผู้ชมคะในการพิสูจน์เนี่ย

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีรายละเอียดอื่นอีกนะคะ
ถ้า เป็นไปตามที่ทางการแพทย์บอก
มันก็จะแคบเข้าว่าคนที่ต้องตอบมีอยู่ไม่กี่คนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเอาตามข้อมูลที่ผอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณหมอเกรียงศักดิ์เนี่ยก็ให้ข้อมูลทางการแพทย์นะคะ
ทางการแพทย์เนี่ยมันทำให้วงมันแคบเหลือไม่เหลืออะไรแล้ว
เอาอย่างนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเพียงแต่ว่าใครเท่านั้นแหละนะคะคือ
ก็มาจากแรงสั่นสะเทือนเป็นแรงกระทำต่อเด็ก
ไม่ได้มาจาก สิ่งที่อยู่ภายในประวัติเดิม
หรืออะไรจากตัวเด็กเองอันนี้ชัดแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าจะบอกได้ว่าเป็นใครหรือไม่เนี่ยมันเริ่มแคบแล้ว
คำถามคือว่าอันนี้สอบก็จบแล้วมั้งคะ

ถ้าเขาปฏิเสธก็คือต้องอาศัยหลักฐานอย่างอื่นประกอบ

ในวันนั้นเนี่ยทางฝั่งผู้ต้องสงสัยเนี่ยจะอ้างใครเป็นพยานไหมในคดีนี้

คือบ้านไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวมีเด็กอีกใช่ไหม เอ๊ะแต่อย่าง

ไม่น่าจะเกี่ยวป่ะเดี๋ยวนะคะที่คุณแม่บอกห้าขวบมีสองสามคนเนี่ยนะ
ถ้าเขาติดใจก็ยังสามารถสอบปากคำเด็กได้ว่า

ก็สอบได้โดยผ่านสหวิชาชีพ

น้องเนี่ยมีใครมาเล่นกับเด็กคนนี้ไหม
หนูเห็นอะไรบ้างลูก วันนั้นน้องเป็นยังไง หนูเห็นอะไรบ้าง

เด็กจะจำได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะเพราะเรื่องมันเกิดนานแล้ว

แต่มันก็จะมีคร่าวว่าประมาณแบบไหน
วิธีในการใช้ชีวิตประจำวันทุกครั้งเวลาน้องร้องเนี่ย

แต่วันที่เกิดเหตุก็คือเท่าที่รู้ก็คือมีแค่สองคนลูกหนูกับเด็กขวบนึงค่ะ
แล้วคนเลี้ยงตอนที่เกิดเหตุในในวันที่เขาโทรมาบอกมีสองคนหรือคนเดียวคะ
คนเดียวหมายถึงสองคนรวมลูกหนูด้วยค่ะ
เด็กมีสองรวมลูกคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะส่วนคนเลี้ยงมีกี่คน

คนเดียวก็คือคนหลักเลยก็คือ

ทีนี้ในส่วนของคดีนะตอนนี้เนี่ย
ตำรวจบอกคุณแม่ว่าคืบถึงไหนแล้วคะ
ก็เรื่องเรื่องคดีเลย

เพราะว่าหมอนิติเวศยืนยันกับเราว่า

เพราะว่าลูกเราเกิดจากการถูกกระทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยไปแจ้งความแล้วหลังจากที่แจ้งความคุณตำรวจก็ดำเนินการให้ค่ะ
ก็คือวันต่อไปคุณตำรวจก็ลงพื้นที่
ไปเหมือนสืบสอบสวน
เบื้องต้นที่บ้าน ใช่ค่ะ ที่บ้านเด็กใช่ไหมคะ
ก็คือไปดูสถานที่เลี้ยงโดยรวมอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่หลังจากวันนั้นก็คือประมาณวันที่สิบกว่าค่ะ
เขาก็เรียกยายกุ้งไปสอบสวนที่สอนอค่ะ
คุณแม่ ในข่าวมีบอกว่าคุณแม่เองก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะคุย
หรือไม่รับโทรศัพท์หรือไม่ยอมติดต่อกับทางตัวพี่เลี้ยงด้วย

คือวันแรกค่ะก็คือเรายังคุยกันอยู่
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูไม่ได้รับ

หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นโทรหาแฟนหนู
แต่ก็คุยคุยกับแฟนหนูมาตลอด
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเริ่มไม่โอเค
ก็คือเราหลังจากที่เราไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็คือเขามาเยี่ยมสองวันแรกค่ะ
ที่ที่วันแรกพาไปส่งวันที่สองมาเยี่ยม

แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่มีรถมาเยี่ยม
แฟนเราด้วยความที่เขาเป็นคนใจดี
เขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีรถ
โทรมาบอกผมก็ได้เดี๋ยวผมไปรับ
อย่างนี้ค่ะใช่แล้วแต่ทีนี้พอพอแฟนมาถามเรา
เราก็เลยบอกว่าถ้าเขาคิดจะมาเยี่ยมลูกเราจริง
ยังไงเขาก็ต้องหาทางมาให้ได้ค่ะ
หลังจากที่มีการแจ้งความหรือเปล่าคะ
ที่ทำให้อาจจะคุยกันค่อนข้างลำบาก

แล้วก็วันที่ตำรวจเรียกไปสอบสวน
แล้ววันต่อมาค่ะเขาก็เหมือนมาเยี่ยมลูกเรา
แล้วก็พาพาลูกชายพา น่าจะ
ลูกสาวหรือลูกสะพ้ายไม่แน่ใจแล้วก็เพื่อนมาด้วยค่ะ
แล้วก็มาแสดงกิริยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ณวันนั้นที่เขามาเยี่ยมไม่ได้เต็มใจมาเยี่ยมลูกเราณวันนั้นนะคะ

คือคนแนะนำว่าบ้านนี้เขาเคยให้เลี้ยงลูกหลาน
คุณแม่ก็เลยพาไปคือไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนบ้าน

ยังไงบ้างคะกำลังใจเป็นยังไงตอนนี้

มีทั้งของสามีด้วย

แล้วก็เพื่อนทั้งหมดที่ทุกคน
คอยให้กำลังใจ ก็คือเราวางแผนว่า ต่อจากนี้เราจะดูแลลูกเราอย่างดี เพราะว่า ที่ผ่านมาเราเราเป็นคนสอนเด็กกระตุ้นพัฒนาการเด็กคนอื่นได้
เราก็ต้องกระตุ้นลูกเราให้ให้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ตามข่าวคือจริงทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวคุณพ่อเองเป็นครูทั้งคู่
แต่คุณแม่เนี่ยอาจจะเฉพาะทางหน่อยใช่ไหมคะ
คือคุณแม่เป็นครูด้านพัฒนาการเด็กด้วย ใช่ไหมคะตาม ค่ะ
ตามข่าวบอกเป็นคุณครูสอนเด็กพิเศษ

เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามีส่วนต่อพัฒนาการน้อง
คุณแม่ก็จะต้องรู้ว่าลูกตัวเองมีปัญหา

ลูกเราพัฒนาการปกติค่ะ
เรามีคลิปยืนยันตลอดเพราะว่าถ่ายคลิปไว้ตลอดค่ะ
เมื่อกี้ก็เปิดดูนอกรายการกันนะคะ
ตอนโฆษณาก็เฮฮานะ

แล้วก็คือจริงก่อนหน้านี้ต้องเอาลูกไปให้เลี้ยงเนี่ยคือจริงคุณพ่อกับคุณแม่ก็อยู่คนละจังหวัด
คุณแม่ก็ต้องแยกมาอยู่บ้านบ้านหลักของเราก็คือที่จันทบุรีนะ

ก็เลยทำให้ต้องเอาไปฝากเขาเลี้ยง
ค่ะแต่ไม่เป็นไรคุณแม่ค่ะเดี๋ยวให้กำลังใจกันนะ
ค่อยนะทราบว่ากำลังใจดีแหละนะคะ
แต่ว่าต้องอดทนหน่อยตอนนี้นะคะเป็นหลักเนอะ
ไม่รู้จะเตือนว่ายังไงดีคุณแม่รู้มากกว่าพี่ขวัญเยอะ นะคะ
ยังไงหลังจากนี้เดี๋ยวเราให้กำลังใจกันถ้ามีอะไรติดขาดบอก
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราต่อทนายรณรงค์ให้

ในส่วนของบ้านเขาเองเนี่ยนอกเหนือจากการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะ
มีหลักฐานลักษณะอื่นที่ทางที่ทางคนเลี้ยงเด็กเขายืนยันไหม
เช่นเช่นเขามีถ่ายภาพรูปเราไว้
หรือว่าคือบางทีมันอาจจะไม่มีกล้องวงจรปิดก็จริง
แต่ว่ามันอาจจะต้องให้พ่อแม่เด็กดูเป็นหลักฐานนะคะ
เขาเคยมีถ่ายไว้ไหมคะที่เขาสงสัยว่า
น้องมีปัญหาเรื่องพัฒนาการหรือมีอาการต่าง
ไม่เคยให้ดูอะไรเลยค่ะ
ไม่มีไม่ได้เคยดูรูปจากเขาค่ะ
แล้วพี่เลี้ยงเนี่ยเคยบอกคุณแม่มาก่อนหน้านี้ไหม
ว่าสงสัยว่าน้องเป็นอย่างนั้นน้องมีปัญหาอย่างนี้

ไม่เคยบอกเราค่ะแต่ว่าไปให้ข้อมูลที่โรงพยาบาลค่ะ
ว่าลูกเราพัฒนาการช้ายังชันคอไม่ได้ค่ะ
แล้วก็เคยเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลหัวหิน
แล้วก็รู้สึกว่าชนบุรีด้วยค่ะแต่ไม่เป็นความจริงค่ะ
เราพาลูกเราไปหาหมอที่คลินิก
ซึ่งลูกเราเป็นแค่ท่อน้ำตาอุดตันปกติที่เด็กทั่วไปเป็นค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกแพ้นมเฉยค่ะแพ้นมวัวค่ะ
ไม่ได้มีอาการป่วยรุนแรงค่ะ
คือเคยมีประวัติที่หัวหินจริงเพราะว่าข้อที่น่า

เพราะคุณแม่คนประจวบ ใช่ไหมคะข้อที่น่ามีประวัติจริงแต่ไม่ใช่ประวัติอย่างที่ที่กล่าวไว้ ใช่ค่ะ
แค่ครั้งเดียวก็คือวันที่คลอดค่ะแล้วน้องก็กลับบ้านพร้อมแม่ไม่เข้าตู้อบแข็งแรงทุกอย่างค่ะ
ส่วนเรื่องของการชันคงชันคอคือเมื่อกี้เราเห็นในคลิปเราก็ดูแล้วว่า
อันนั้นมันเรื่องของก่อนเกิดเหตุอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เอ่อ มีหลักฐานอะไรอีกไหมคะที่ทางเขานอกเหนือจากสิ่งที่เล่าหรือสิ่งที่พูด
ตอนที่ส่งโรงพยาบาลแรกแล้วเอามายืนยันกับคุณแม่ว่า
ไม่ได้เกิดเหตุที่บ้านไม่ได้เกิดเหตุจากการเลี้ยงมีอีกไหม
ไม่มีค่ะมีแต่คำพูดเขาอย่างเดียวค่ะ
ตอนที่คุณแม่เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคือคุณพ่อคุณแม่มาหาคุณปวีนานะ
ให้ทางมูลนิธิปวีนาเป็นคนช่วยต้องให้เครดิตด้วยนะคะในการเดินเรื่องให้

ช่วยเหลือเต็มที่ตั้งแต่วันแรกค่ะ

ก็คือพอวันที่เราเข้าไปวันรุ่งขึ้นก็เดินเรื่องเลยค่ะ ท่าน อืม
ท่านก็แบบกรุณาแล้วก็เมตตาดำเนินเรื่องให้ณวันนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของคดีมีอะไรติดใจอีกไหมคะ
หรือคิดว่ามันจะมีปัญหาสะดุดตรงไหนไหมเดี๋ยวถามทนายเอกต่อ
ก็อยากทราบถึงเรื่องการเหมือนสู้คดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าฝ่ายนั้นเขาไม่ยอมรับจริงเราต้องต้องทำยังไง

ก็รอไปเยี่ยมเขาตอนเขาประกันตัวก็ได้
ฮะ อ๋อ ไม่เห็นมีอะไรต้องหนักใจใช่ไหม
ความหมายของทนายเอกคือจริงคุณแม่ไม่ต้องกังวล

เพราะว่าผลทางการแพทย์มันชี้ชัดว่าเด็กเป็นเองไม่ได้

อืมอันนี้ในส่วนของชดเชยเยียวยาอะไร
มันก็จะประกอบกันไปอยู่แล้วใช่ไหมคะมันประกอบกันไปอยู่แล้ว ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ให้ตำรวจท่านเป็นคนดำเนินการส่วนกลางแล้วกัน
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุยกันลำบากเนอะนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการพูดคำสุดท้าย
ทางทีมงานไทยรัฐทีวีให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้เชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อย
ถ้ามีปัญหาอะไรบอกไทยรัฐทีวีนะคะ ขอบคุณนะคะและขอบคุณทนายเอกด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะเดี๋ยวให้กำลังใจน้องกันต่อนะคะ
คิดว่าคดีคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วตำรวจเดินเรื่องต่อนะคะ